เรื่องดราม่าสนั่นโซเชียลที่เราชวนคุณผู้ชมคุยกัน
ดราม่าระหว่างวัดกับคอนโด
ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานาน
แต่ถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร

วัดไซอยู่ที่บางคอแหลมตั้งมาแล้วสามร้อยปีคุณผู้ชมแน่นอน
แต่ว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยเพิ่งจะไปซื้อที่แล้ว

คอนโดก็เป็นคอนโดหรูสวยงามสูงมากวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา

วัดนี้พระตีระคังดังนอนไม่ได้
ก็ไปร้องกับสำนักงานเขต
นักงานเขตดันรับเรื่องส่งหนังสือเตือนไปยังพระให้
ลดเสียงระคังลงหน่อยคุณผู้ชม
มันก็เลยกลายเป็นเสียงแตกระหว่างสองฝ่ายว่าอ้าว

ตอนซื้อคุณไม่เห็นหรอกว่ามีวัดอยู่

จะมีการตีระคังเกิดขึ้นตอนตีสามครึ่งตีสี่

ก็เลยนับว่าให้ท่านตีให้ดูซิเวลาท่านตีเนี่ย

เป็นเสียงระคังของวัดเพื่อเรียกพระ
ออกมาทำวัดเช้าคุณผู้ชม
ใครที่ไปวัดจะทราบใครที่เคยบวชจะทราบดีว่าต้องมีการตีละครั้ง
บอกพระตื่นไปทำวัดเช้าระคังเนี่ยจะถูกตีสักประมาณตีสี่
ซึ่งเขามีการปรับแล้วก่อนหน้านี้เขาจะเริ่มตีประมาณตี๓

คือจากภาพจะสังเกตว่าพระสงฆ์คนตีระคังต้องเกรงมือขนาดตี
เพราะว่าอันนี้ลดแล้วนะแต่ก่อนจะดังกว่านี้
คือไม่ให้เสียงมันดังเกินไป
พระสุธิชาติสุพัทโทพระลูกวัดบอกว่า
ก่อนจะออกบินทบาทแบบนี้เป็นร้อยปีแล้วคุณผู้ชม

เพิ่งจะมีคนไปอยู่คอนโดเดือดร้อนบอกว่าเสียงระคังมันดัง
ตอนนี้ก็เลยลดเสียงให้เบาลงหน่อย
ค้อนขนาดเล็กลงหน่อยเพื่อแก้ปัญหามาประมาณหนึ่งปีแล้ว

เพราะเมื่อปีที่แล้วมีคนโทรศัพท์ไปโวยวายถึงวัดเลย
บอกว่ามันดังอะท่านรบกวนชาวบ้านนอนไม่หลับ

สุดท้ายเจ้าอาวาสต้องสั่งให้แก้ไขคือ
ไม่ให้รบกวนชาวบ้านไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
ไปฟังเสียงของพระสุธิชาญครับ

ทีนี้คุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนักแสดงหนุ่ม
หนึ่งในผู้พักอาศัยในคอนโดใกล้วัดไซเนี่ย
ก็ยอมรับนะว่าก็ดังจริงแหละระคังเนี่ยมันดังประมาณนึง
แต่ไม่ได้ถึงขั้นโหวกเวกหนวกหูโวยวายเหมือนใครมาตะโกนข้างหู
เพราะว่าคอนโดที่พักอาศัยอยู่มีคลองกั้นไม่ได้ติดวัดเลยซะทีเดียว
ในความเห็นส่วนตัวเนี่ยคุณเพชรก็บอกนะคะว่า
คือวัดเขามาก่อนเขาอยู่มาก่อนเรานานแล้ว
เราก็ควรจะต้องเข้าใจกิจของสงฆ์ด้วยเหมือนกัน
ถ้าเลือกที่จะมาอยู่ใกล้วัดแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่า
กิจวัตรของพระเนี่ยต้องทำอะไรบ้างมีทำวัดเช้ามีทำวัดเย็น
อย่างที่ท่านบอกยี่สิบนาทีใช่ไหมคะตีสี่ถึงตีสี่ยี่สิบก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ให้ท่านย้ายวัดเลยมันก็คงจะไม่ใช่
ก็เป็นการตีเพื่อปลุกเนรปลุกพระ

มีคนจัดสร้างขึ้นในสมัยไหนระบุได้ไม่แน่ชัดเท่าไหร่
แต่ว่าดูจากสถาปัตยกรรมภายในวัด
ว่าจะเป็นฝีมือของช่างในสมัยอายุทยาตอนปลาย
นับตั้งแต่แรกสร้างจนถึงปัจจุบันอายุราวสามร้อยปี
คุณผู้ชมคิดดูว่ากี่ชั่วอายุคนนะฮะ

เจ้าคณะเขตบางคอแหลมเข้าไปหามรือกับเจ้าอาวาสวัดไซแล้ว

ผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมเข้าไปขอคำมากับเจ้าอาวาสวัดไซแล้วด้วยนะฮะ

พระมงคลรัตโนภาษครับเป็นเจ้าคณะบางคอแหลมก็ทราบเรื่องดี
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเองก็เดินทางไปที่วัดไซเลยเขตบางคอแหลม
ก็ไปนั่งร่วมพูดคุยกันหามรือกันสอบถามว่าความจริงเป็นอย่างไรกับพระอธิการปรีชา
ปรุณศรีโลเจ้าอาวาสวัดใส่นะฮะ
โดอยู่ห่างจากวัดมีลำคลองขวางกั้น
ละอองน้ำมันก็ปลิวตกลงมาที่วัดเหมือนกัน
ก็ไม่ได้เคยไปร้องเรียนอะไรกับทางคอนโดหรอกนะฮะ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าช่วงสักเจ็ดโมง
เช้าคุณผู้ชมผู้อำนวยการเขตบางคอแหลม

แล้วสำนักงานเขตบางคอแหลมกลับส่งหนังสือเตือนไปยังวัด
ว่าให้พระเนี่ยตีละครั้งให้เบา

เป็นประเด็นที่ทำให้ชาวโซเชียลคนในสัง
คงไม่พอใจว่าอ้าวสำนักงานเขตท่านท่านไม่รู้หรือว่าวัดนี้เขา

ทำไมท่านถึงส่งหนังสือเตือนไป
ยังไปยังวัดทำไมท่านถึงไม่ทำความเข้าใจกันระหว่างผู้
อยู่อาศัยกับวัดซะก่อนก่อนที่ส่งหนังสือเตือนไป

สุดท้ายก็จบลงแต่ว่าหลังจากนี้

ว่าบางทีต้องการที่จะพักผ่อนแบบนอนหลับสนิทไป

เลือกที่จะอยู่ตรงนี้รู้ว่ารอบข้างมีอะไรบ้าง

จริงทางออกง่ายเลยนะคะ

ผนังเนี่ยทำแบบที่มันเป็นบุแบบเก็บเสียง

หรือกระจกที่กั้นระหว่าง

ให้ลดเสียงภายนอกเข้าไปอีกหน่อย

ไม่ใช่เขาไปย้ายวัดก็คงจะไม่ใช่จริงอะนะคะ
อันนี้อยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน

เราจะมีแต่คอนโดอย่างเดียวแล้วเราจะให้วัดหายไปเลย

จะไปให้คอนโดเขาทุบไม่อยู่ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน เพราะเมืองมันมีการเติบโตขยายไป
ต้องอยู่คู่กันระหว่างวัดกับคอนโด
เพราะคนในคอนโดต้องไปทำบุญที่วัดนี้อยู่แล้ว